คุณผู้ชมยังจำคดีนี้ได้ใช่ไหมครับ

โอ้โหหลังจากเรื่องของมาลินสกายมาแซงนะมาแซงหน้า

นัดทำร้ายร่างกายผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนคู่กรณีก็คือนายกิติศักดิ์สิงโตนะครับ
ก็เข้ารับทราบข้อกล่าวหาขับรถจักรยานยนต์โดยประมาทเป็นเหตุ
ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายก่อนจะถูกปรับ สี่ร้อย บาท
ตามกฎหมายจราจรด้วยนะครับ
ประเด็นนี้ก็ต้องมีความคืบหน้า
แต่ว่าตอนนี้คุณน็อตก็เป็นพระน็อตอยู่

โดยนายสงกรานอาชิริยทรัพย์นะครับทนายความและประธานเครือข่ายต่อต้าน
บ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ระบุว่าเมื่อวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนตำรวจนครบานยานาวา
เปรียบเทียบปรับ สี่ร้อย บาทนายกิติศักดิ์สิงโตหรือว่าบอย

เป็นเหตุให้ชนแล้วก็ทำให้รถยนต์ผู้อื่นเสียหาย
จากกรณีขับรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถมินิคูเปอร์
ของนายอัครนัทอัจฉริยะขออภัยอริยฤทธิวิกุลหรือว่าน็อต
พิธีกรและก็นักแสดงสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง
ส่วนข้อหาชนแล้วหลบหนีและข้อหาอื่นนะครับพนักงานสอบสวน
ได้ทำความเห็นเสนอพนักงานอายการ
ส่วนนายอัครนัทคู่กรณีพนักงานสอบสวน
เตรียมนำตัวผู้ต้องหาส่งให้กับพนักงานอายการ

จนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัส
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ในเร็วๆนี้นะครับ
ด้านของพันธบรวจโทอดิเรกพันใหญ่
รองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนครบานยานาวา
ก็ยอมรับเขาว่านายกิติศักดิ์หรือว่านายบอยเนี่ยนะครับ
ได้รับทราบข้อกล่าวหาและให้การรับสาภาพ

ตำรวจก็ได้เปรียบเทียบปรับไปแล้วเป็นเงินสี่ร้อยบาท

นายกิติศักดิ์ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ตำรวจก็เลยอยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐาน
เพื่อมีความเห็นสั่งฟ้องหรือไม่ต่อพนักงานอายการต่อไป

เขาที่ชนเขารีบไปตามแท็กซี่คันหนึ่งที่มาเฉียวด้วยเหมือนกัน

ส่วนกรณีของคุณน็อตนายอัครนัทนั้นนะครับ

แล้วก็อยู่ระหว่างนัดหมายส่งฟ้องผู้ต้องหา
คดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ครับ